มาต่อกันที่เรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ไทยรัฐเจาะประเด็น
เรานำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยท่านผู้ชมนะครับ
วันนี้มีการแชร์คลิปเรื่องของนักเรียนหญิงสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เสียหลักล้มลงนะครับ
โดยคนซ้อนท้ายนั้นหวิดจะถูกรถบรรทุกทับศีรษะนะครับ
โชคดีที่เพื่อนยังมีสติดีสามารถดึงออกมาได้ทัน
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนน
ด้านหน้ามีหญิงสาวสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหลทาง

แต่จู่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น

จากคลิปจะเห็นว่าคนขับตั้งสติได้
รีบดึงเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายออกมาได้ทันเพียงเสี้ยววินาที
ประกอบกับรถพ่วงสิบแปดล้อเบี่ยงหลบเล็กน้อย
ไม่เช่นนั้นอาจถูกล้อรถทับศีรษะ

หน้าโรงเรียนบุญจิตวิทยาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

วันเกิดเหตุกำลังขี่รถไปส่งงานที่โรงเรียน

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุพยายามเบี่ยงรถออกเลนขวา
แล้วเสียหลักล้มเพราะผิวถนนไม่เท่ากัน
เพื่อนศีรษะกระแทกพื้นสลบคาที่
จังหวะนั้นเราตั้งสติยังไงที่เรากระชากเพื่อนเราออกมา คือเหมือนกับว่าหนูอะ คือมองหนูเรียกเพื่อนก่อน แต่ว่าเหมือนเพื่อนอะ คือนอนนิ่งไปเลย แล้วก็มองแล้วมองแล้วคือมันโดนล้อแรกไปก็เลยแบบ คือในใจอะคือคิดว่าให้เอาเพื่อนออกมาจากตรงนั้นก่อน หลังเกิดเหตุเพื่อนสาวที่รอดชีวิต
เย็บแผลที่ศีรษะถึงสี่เข็ม
ส่วนเธอมีร่องรอยถลอกตามร่างกายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เมื่อวินาทีแห่งความเป็นความตายผ่านพ้นไป
จึงฝากเตือนทุกคนให้มีสติ

ขับรถก็ให้ระวังค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าสมมติพักผ่อน
อะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งขับดีกว่านอนพัก

ที่อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าค่ะเพราะว่าและอีกอย่างก็ทางก็ไม่ค่อยดี
ก็พยายามขับช้าๆดูทางดีๆค่ะ
ส่วนนี้เป็นคลิปขณะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและชาวบ้าน
ที่จอดอยู่ในหมู่บ้านเวียงทองสามตำบล
เชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับความเสียหายทั้งคัน ก่อนลุกลามไปติดรถตู้โฟล์คสวาเกน
ด้านหน้ารถได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ ซึ่งจากการตรวจสอบยังพบว่า
ไฟลุกลามไหม้บ้านที่อยู่ใกล้บริเวณจุดเกิดเหตุได้รับความเสียหายด้วย
หญิงเจ้าของรถบอกว่านำรถตู้โฟล์คสวาเกนเครื่องยนต์เสีย
มาจอดไว้ตรงจุดเกิดเหตุนาน สาม วันแล้ว ส่วนรถ ฮอนด้า ซี อาร์ วี
ขับมาจอดไว้ก่อนเกิดเหตุไม่นานมากนัก แต่ก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดไฟไหม้ได้อย่างไร
เป็นรถของเราวะคันคันคันไหน อ๋อโฟล์คโฟล์คของเรา ของหนูค่ะ
แต่แต่ก็ไม่รู้ว่า มันไหม้จากคันไหนก่อนใช่ไหม หนูซักผ้าแล้วแล้วหนูก็
อยู่ในบ้านกับลูกหนู ตำรวจสภ.พระอินทราชา
เตรียมประสานศูนย์พิสูจน์หลักฐานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาตรวจหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้อีกครั้ง
ปิดท้ายด้วยคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อสอนรามบุญจันทร์โพสต์เอาไว้
เป็นอุบัติเหตุรถโดยสารเสียหลักพลิกตะแคงข้าวของกระจัดกระจาย
คนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บหลายราย จุดเกิดเหตุเป็นเส้นทางขึ้นเขา
จากอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่น
ห่างออกไปพบชายคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บนอนแน่นิ่งอยู่ริมถนน
สภาพมีเลือดออกตามร่างกาย โดยมีหญิงสาวที่อยู่ในอาการตกใจ
และได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตามตัวเปลือเปื้อนคอยดูแล
พร้อมกับเล่าว่าก่อนเกิดเหตุรถคันนี้กำลังเร่งเครื่องเพื่อขึ้นเขา
แต่จู่กลับไหลลงเขาแล้วเสียหลักพลิกคว่ำ
ผู้โพสต์คลิปนี้ยังระบุว่า รถคันดังกล่าวเพิ่งเดินทางกลับจากงานอสม.

หลังเกิดเหตุกู้ภัยเร่งนำผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
ซึ่งจุดเกิดเหตุมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ชาวบ้านขนานนามว่าเป็นโค้งร้อยศพ
แต่โชคดีที่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต